หลายพื้นที่จัดกิจกรรมสำหรับวันเด็กนะคะ

เขาจัดงานวันเด็กโดยการให้เด็ก

บรรยากาศสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวไปดูภาพกัน

ก็พากันร่วมการเล่นเกมจับปลาไหล
ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งภายในงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้
จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลดงขุย
อำเภอชายแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ

ก็เล่นกันจับปลาไหลเต้นกันสนุกสนานค่ะ
รวมถึงก็มีการตีปี๊บแบบนี้ด้วย

เช่นเดียวกับโรงเรียนอนุบาลวังโป่งจัดกิจกรรมวันเด็กนะคะ
ก็สร้างความสุขให้แก่เด็กตลอดทั้งวัน
โดยมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านอย่างการเหยียบลูกโป่ง
หลับตาตีปี๊บเมื่อสักครู่เก้าอี้ดนตรีวิ่งผลัดกินวิบาก
รวมทั้งมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กด้วย
โอ้โหบรรยากาศสนุกสนานนี่น้องทำอะไรกัน ทำไมนั่งเรียบร้อยจังเหรอฮะ

อันนี้น้องนะคะรับของแจกจากผู้ปกครอง
จากผู้ที่นำมามอบให้ในกิจกรรมวันเด็กค่ะ
ส่วนใหญ่กิจกรรมวันเด็กจะเป็นการละเล่นพื้นเมืองพื้นบ้านแบบนี้
เด็กก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ ค่ะ
ไปดูบรรยากาศภายในอุโมงปลาน้ำเข็มที่เชียงใหม่
ก็คือที่ซูอควาเรียมนั่นเอง
บรรยากาศโอ้โหดูตื่นเต้นตื่นตาไม่แพ้กันเลยนะคะ
ที่นี่เขาจัดแสดงโชว์การให้อาหารปลาอย่างใกล้ชิดค่ะ
โชว์ชุดนี้นำมาจัดแสดงเป็นครั้งแรกในปีนี้เลย
เนื่องในวันเด็กแห่งชาติก็จัดแสดงสองรอบ
คือช่วงสิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงสิบเอ็ดนาฬิกา
และช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมากมายมีแจกของขวัญให้กับเด็ก
ส่วนเด็กเล็กสามารถเข้าชมสวนสัตว์ได้ฟรี
เด็กโตลดราคาให้เข้าชมครึ่งราคาเลยนะคะคุณ ค่ะ

ทางด้านสำนักงานพัฒนาภาค๓
โดยบัญชาการทหารพัฒนาอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ก็จัดงานวันเด็กล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสบนพื้นที่สูงกว่า เจ็ดพัน คน
ไปสร้างความสุขความสนุกสนานให้กับเด็กนะครับ
ซึ่งภายในงานก็มีการสาธิตยิงปืน
และแสดงยุทธวิธีการรบของทหาร
ทั้งยังมีการนำอาวุธยุทธโปรกรณ์ต่างทั้งปืนใหญ่
รถถังรถทหารรถสายพานลำเลียงนะครับ
รถต่างทั้งปืนครกก็ไปให้เด็กได้สัมผัส
เด็กผู้ชายชอบเป็นความฝันเหมือนกันเนอะ
มาอยากเป็นทหารนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กัน
เป็นการปลูกฝังการเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมให้กับเด็กครับ
บรรยากาศที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะก็ไม่ต่างกับที่จังหวัดยะลา
ก็มีการจัดงานวันเด็กล่วงหน้าไปก่อนตามโรงเรียนต่าง

หน่วยงานก็ร่วมกันสนับสนุนของขวัญของแจกของรางวัล
รวมถึงอุปกรณ์การเรียนเพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับน้อง
หนูในพื้นที่ได้ทำกิจกรรมน่ารักแบบนี้

ซึ่งที่โรงเรียนบ้านท่าศาสตร์มีกิจกรรมการแสดง
แล้วก็ต่อยมวยทะเลแบบนี้ค่ะโอ้โหสนุกสนานนะคะ
ทำกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดด้วย
ส่วนที่โรงเรียนอนุบาลยาลาจัดกิจกรรมเล่นเกมต่างนะคะ

ถือว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพของเยาวชน
ทั้งด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์
พร้อมต่อให้เป็นเด็กดีนะคะมีคุณธรรมจริยธรรม
เป็นพลังสำคัญของประเทศชาติ
ตามความขวัญของเด็กคำขวัญวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ
ที่นายกรัฐมนตรีให้ไว้นั่นก็คือ
เด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคง
อันนี้เป็นคำขวัญประจำวันเด็กแห่งชาติปี สองพัน
จำไว้นะคะเผื่ออาจจะเป็นหนึ่งคำถามที่จะชิงรางวัลในปีนี้ด้วย
กันอีกครั้งค่ะเด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคงค่ะ
ปิดท้ายกันนะคะที่โรงพยาบาลบุรีรำค่ะ
จัดงานวันเด็กแห่งชาติก็มีสันทนาการมีเกมมากมายนะคะ
รวมไปถึงตอบปัญหาชิงรางวัลวาดภาพระบายสี
ของเล่นให้กับบรรดาเด็กที่ป่วยด้วยโรคต่าง
และต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วย
บรรยากาศสนุกสนานคึกคักเด็กก็มีรอยยิ้มนะคะ
พอมีรอยยิ้มมีความสุขก็มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรค
แล้วก็จะหายจากอาการเจ็บป่วยโดยเร็วนะคะ